คือเท่าที่เราคุยกันมานะคะช่วงสองวันนี้เนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่หลายตัว
เมื่อสักครู่นี้ฉันคุยกับคุณนิมิตรที่เพิ่งจะไปพบท่านประหลัดแล้วก็รัฐมนตรีมา
นะคะฉันถามรองเลขาอีกหนึ่งท่านในบอร์ดประกันสังคมรู้เรื่อง สองพันสี่ร้อย ล้านบาทที่ถูกดึงออกไปไหมคะ
น่าจะเป็นบอร์ดหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมั้งครับ บอร์ดบัตรทองเนาะ

เพิ่งจะทราบวันพุธเช้าครับ
เรียนควรจะเข้าใจเรื่องนี้ว่ายังไงดีคะ
ว่าแบบเอ๊ะแล้วสองพันสี่มันหายไปเนี่ย
จริงแล้ว สองพันสี่ร้อย กำลังหายหายออกไปจากบัตรทอง
อย่าใช้ว่าหาย สองพันสี่ร้อย ล้านบาทออกไปจากบัตรทองเนี่ย
จริงต้องมีใครที่ควรรับรู้บ้างคะ
เออจริงเอาอย่างนี้หลักการแล้วกันเนาะ
เราไม่พูดถึงตัวเลขตัวเลขมันเยอะเอาหลักการใหญ่ๆ

แต่ละปีเนี่ยจะถูก commit กันมาจะตกลงกันไว้กับสำนักงบประมาณในปีก่อนหน้า

นะพอรู้ตัวเลขชัดเจนแล้วว่าเป็นยังไงเนี่ยสำนักงานก็มาทำหลักเกณฑ์วิธีการ
แล้วก็แจ้งให้โรงพยาบาลทุกแห่งทราบ รวมทั้งมีการโอนงบประมาณ
ไปให้กับโรงพยาบาลล่วงหน้า เช่นงบการดูแลผู้ป่วยนอก งบส่งเสริมป้องกันโรค
งบค่าเสื่อมเนี่ยเราโอนไปให้หมดแล้วนะครับไปให้โรงพยาบาลเขา
ก็จะได้มีแผนการไปทำนู่นนี่นั่นได้นะครับ เหลืองบบางส่วนที่จ่ายตามผลงานเท่านั้น ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เรารู้ตัวเลขก่อนเนี่ยเราจะมาจัดสรรทุกอย่างให้เรียบร้อย
นะครับ เพื่อให้การทำงานของโรงพยาบาลเนี่ยเป็นระบบระเบียบแล้วก็ทราบตัวเลขที่ชัดเจน
ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยมันตามหลักการเนี่ยมันไม่ควรจะมี
นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ตกตกลงกันไว้ล่วงหน้า แต่เข้าใจได้ว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤต มันเป็นช่วงที่ที่รัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะเอางบประมาณ
ไปช่วยเหลือประชาชนด้วยกัน อันนี้เข้าใจหลักเกณฑ์ทุกอย่างครับ
เข้าใจวิธีการเข้าใจวิธีคิด เพียงแต่ว่าตัวเลขเหล่านี้เราไม่ทราบล่วงหน้านะครับ

อ้าว เหรอคะเดี๋ยวนะคะ อันอันนี้เอ่อเรียนไม่เข้าใจวิธีการของของการของการไปของตัวเลขนะคะ ใช่ครับ
คือตัวเลขเนี่ยถูกเสนอโดยกองทุนเองหรือว่าเป็นการเป็นการหยิบโดยสำนักงบออกไปคะ
ตัวเลขเท่าไหร่เนี่ยส่งไปที่สำนักงบเนี่ยสำนักงบประมาณเนี่ยไม่มีการคืนตัวเลขในกองทุนเลยแม้แต่บาทเดียว
นึกออกไหมฮะตัวเลขที่เขาบอกรัฐบาลถามว่าเอาจะคืนเงินเท่าไหร่นะฮะ
ตัวเลขที่ปรากฏ สองพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยสำนักงานไม่ได้เสนอครับ
นะครับแต่ว่าพอเรามาเห็นอ้าวเฮ้ยทำไมถึงมีตัวเลขนี้ นะครับมาเห็นตอนหลังซึ่งเราไม่ทราบจริงๆ
ถามต่อไม่ถูก เออ เออ เออ

เดี๋ยวนะคะคือเอาล่ะเอาล่ะ

ก็พยายามถามเหมือนกันว่าตกลง สองพันสี่ นี่มันยังไง
มันออกไปได้ยังไง นะครับ

ก็เช็คข่าวก่อนหน้านี้นะคะซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ ให้ท่านปลัดเป็นคนชี้แจงแทนครับ
คือเรียนก็อาจจะอาจจะสับสนนิดหน่อยว่า
ถ้าท่านประหลัดทราบเป็นไปแทบไม่ได้เลย
ที่รัฐมนตรีว่าการจะไม่ทราบนะคะ

แล้วก็ ทราบว่าเรื่องนี้นายกก็คงเห็นไปในทางเดียวกัน
ก็คือไม่ตัด สองพันสี่ร้อย ล้านบาทแน่ๆเนี่ยคือไม่

นักงานสำนักงานก็จะยืนยันว่าตัวเลขขอให้เป็นเหมือนเดิมอย่าไปตัดเลยไม่งั้นมันจะกระทบหลายอย่างโดยเฉพาะ
ให้บริการประชาชนครับ ใครที่จะเป็นคนใครเป็นคนที่จะยืนยันได้สุดท้ายคะว่า
คุณนิมิตเรียกร้องเมื่อสักครู่นี้ในในแง่ของประชาชนเนี่ยนะคะ
ก็คือว่า ไม่เอาแบบโยกไปแล้วเดี๋ยวโยกกลับมาให้
คุณนิมิตก็คือบอกว่า สองพันสี่ร้อย ยังต้องอยู่ที่เดิมกับบัตรทอง
ส่วนว่าเงินเดือนของคนที่ได้รับบรรจุใหม่เนี่ยสี่หมื่นกว่าตำแหน่งจะเป็นอย่างไร
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเองที่จะเป็นคนจัดการบริหารเรื่องงบประมาณตรงนี้
ทีนี้เนี่ยในในส่วนนี้เองเนี่ยถ้านายกเป็นคนออกมาพูดก็คือเท่ากับจบถูกไหมคะ

คือขอแค่นายกคนเดียวถูกไหมคะที่ออกมายืนยันให้

คำถามต่อไปค่ะท่านรองค่ะก็คือว่า ดิฉันถามคุณนิมิตเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันว่า
สมมุติถ้า เดือนนี้ไม่มีปัญหานะคะแล้วกรกฎาคมที่ต้องโอนงบอีกก้อนใหม่ไม่มีปัญหา
คำถามคือว่ารองเลขาเองกลัวไหมคะว่าจะมีปัญหาในปีหน้า ปีงบประมาณหกสี่อะค่ะ
ถามว่ากลัวไหมตอนนี้สถานการณ์เราเราเข้าใจสถานการณ์ประเทศ
แต่ว่าด้วยความเป็นจริงด้านเรื่องของบริการสาธารณสุขเนี่ยก็เป็นคือเราใช้คำว่าหลักประกันสุขภาพ ค่ะ
คำว่าหลักประกันนี่ก็คือว่าให้ประชาชนมั่นใจได้ว่า นะครับถ้าท่านเกิดเจ็บป่วยเนี่ย
รัฐบาลจะดูแลเป็นหลักประกันให้ท่านดังนั้นท่านทำงานให้เต็มที่ดูแลตัวเองให้ดี
นะครับแต่ถ้าเจ็บป่วยเมื่อไหร่เนี่ยหลักประกันช่วยดูแลนะครับดังนั้นเนี่ย
งบประมาณคือผมต้องบอกหลักการใหญ่ๆนะครับว่าหลักการเพิ่มขึ้นของงบประมาณเนี่ยมันมาจากสามหลักการ นะครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยเราดูว่ามันมีเงินเฟ้อเท่าไหร่นะครับ มีค่าแรงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อันนี้คือข้อที่หนึ่
ข้อที่สองเนี่ยจะมีประมาณการผลงานการให้บริการเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ซึ่งเราดูข้อมูลย้อนหลังไปหลายปีมากแล้วอันที่สามเนี่ยมีสิทธิประโยชน์ใหม่หรือไม่ นะครับอืม
คราวนี้งบประมาณที่เราเสนอไปเคาะกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งมันคงหลักการเนี้ยนะครับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงมันจะกระทบสามอย่างเนี่ย นะครับโดยหลักการก็คือว่าไม่อยากให้กระทบ นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลมันเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิต อืม ค่ะ